จนใจอายเผลอคิดสะอ่อนเดอยากมีสิทธิ์
สวัสดีครับเฮ้นชื่ออะไรคะนี่

เป็นอาการคือปกติมันจะแบนลาบมันจะมีออก

อวบอิ่มอวบมัน สดเข้ามา อ๋อ

สวดภาษาอีสานเรียกว่ามันโผล่มันยาวมันอวบมันนูน

ใช่แล้วถูกต้องแล้วครับ

อึมไง อันนี้อึมที่พุงไง คืออันนี้อารมณ์ผมมันสวดแบบนี้ไง

พฤหัสแบบนี้เราไปดูสาวน้อย
เขากำลังทำอะไรอยู่ทำอะไรนั้นสวยงามยิ่งนักเชิญชมได้เลยครับ
เธอฉันมีกล้องตัวใหม่รุ่นล่าสุดมาให้เธอถ่ายเซลฟี่
พร้อมยังตั้งท่ากันได้เลย
เอาทายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อน
อ้าวสวยแล้วเอาอีกเอาอีกพร้อมถ่าย
เอ้าแชะแชะแชะเพลินไปเลยนะจ๊ะ
เข้ามาครับเลขเข้ามาครับพี่น้องครับวันนี้เรามีของดีมาขายมาโชว์ครับ
ปล่อยงูครับปล่อยงูเอาไม่ใช่ครับมือขาดครับมือขาด
แต่มันดิ้นได้ครับพี่น้องผมทำได้ครับเพราะผมมีของดี
ของดีที่ไหนเพื่อนนั่นมันมือบังคับไม่ใช่เหรอเพื่อนเอ้ย
โถเพื่อนนะเพื่อนไม่น่าทำเราเลย

เจ้าน้องหมาที่รักตั้งแต่มีพรบคุ้มครองทำกับเด็กอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย
ไปกันได้แล้วอ๋อเป็นการออกกำลังกายยามเช้าๆของคู่หูนั่นเอง
ช่วงปิดเทอมผมอยู่บ้านกับครอบครัว ผมมีโอกาสได้เรียนรู้การขับขี่อย่างปลอดภัย
ขับขี่ในบ้านนี่แหละครับเรื่องความปลอดภัยต้องเป็นอันดับหนึ่ง
หมวกกันน็อกใส่แล้วสายซิ่งอย่างเราก็ทำแบบสบาย
แม่ดูแล้วมีความสุขจังเลยนะคุณน้อง
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ